ส่วนอันนี้ไม่ได้ต้องรอถึงสี่วันนะอยู่ในบ้านเหมือนกัน
แต่ผิดสังเกตแล้วเอ๊ะปกติเนี่ยยายพรอายุเจ็ดสิบแล้วคุณผู้ชมจะออกมาตอนเช้าใช่ไหม
นี่ไม่ออกมาแล้วบ้านยายพรเนี่ยล็อกจากข้างในทั้งประตูหน้าประตูหลังเลย
ลูกโทรติดต่อติดต่อแม่ไม่ได้อีก
ยายพรยายพรไม่มีเสียงตอบแล้วทำยังไง

มือเนอะ เออเบียร์ชิกเลย ถามลูกชายให้หน่อยดิ ไม่ได้ไม่ได้เลย ไปเข้าไปก่อนเลยเข้าไปก่อนเลย กัดนะพี่อย่าไปโดนแมวนะ ระวังโดนแมวนะ แมวกัดนะครับ
ระวังแมวด้วยนะระวังแมวด้วยนะ
แมวกัดเหรอแมวดุ

แปลว่าแมวอยู่ในบ้านกับยายพรแล้วเนี่ยลักษณะประตูเป็นประตูเหล็กแล้วล็อกจากข้างในคุณผู้ชม
เขาต้องดึงแผ่นข้างหน้าออกมาแบบนี้แล้วก็มุดเข้าไปข้างในเลยนะ
เพราะว่าหลังบ้านก็ล็อกประตูเหมือนกัน

เล่าข่าวมาถึงตรงนี้แล้วยายพรเป็นอะไรอะเจอยายพรในสภาพไหนเนี่ยคุณผู้ชม
กู้ภัยแล้วก็กู้ชีพโรงพยาบาลศูนย์นครปฐมนี่งัดประตูบ้านเข้าไปแล้วนะ

ใช่บ้านนี้เนี่ยอยู่ซอยหลังวัดพระปฐมเจดีย์ที่อำเภอเมืองค่ะ เจอไหมอะชะเง้อคอดูแล้วไหนยายพรนี่เหรอ นี่เหรอ
ขยับปากอยู่ยายพรยังพูดได้คุณผู้ชม

ลูกสาวเขาแจ้งมาบอกว่าคุณแม่มีอาการป่วยแล้วอย่างหนึ่งลูกติดต่อไม่ได้

ประตูไว้จากข้างในด้วยอันนี้เมื่อวานเลยนะคะ
แล้วเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าบ้านมันเป็นประตูเหล็กไง
จากข้างในหลังบ้านก็ล็อกเหมือนกัน
ตะโกนเรียกยายพรแล้วนะแต่ยายพรไม่ได้ตอบกลับมาเลย
เลยงัดแผ่นสังกษีตรงประตูเนี่ยมุดเข้าไปเลยละกัน
ตรวจสอบข้างในหน้าห้องน้ำเมื่อกี้ค่ะเจอยายพรนอนอยู่กับพื้น
ยายยังมีสตินะยังตอบโต้ได้
ยายพรบอกว่าล้ม ล้มหน้าห้องน้ำ

ลุกไม่ขึ้นแล้วเนี่ยตั้งแต่เช้ามืดแล้ว
แล้วก็เจ้าหน้าที่ดูอ้าวมีรอยช้ำตรงไหล่ซ้าย
น่าจะเป็นรอยกระแทกตอนที่ยายพรล้มล่ะค่ะ

ปกติยายพรแกจะเปิดประตูออกมาทุกเช้าแหละมาคุยกัน
แต่เมื่อวานเกือบเที่ยงแล้ว
ลกนะยายพรไม่เปิดประตูออกมา
แล้วลูกแกก็โทรโทรศัพท์มาหาเพื่อนบ้าน

ยายพรอยู่เปล่ายายพรเปิดประตูหน่อย

ใจคอไม่ดีแล้วคิดว่ายายพรวูบหมดสติหรือเปล่า
แล้วก็จริงด้วยไงคือไม่ได้หมดสติหรอกนะ
แต่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ลุกไม่ขึ้น
เลยต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้าไปช่วยเหลือ
ถ้าเกิดว่าปล่อยไว้นานกว่านี้อาจจะแย่เลยนะคะ
ให้ยายพรไม่เป็นอะไรมากแล้วก็รู้สึกว่า
ดีใจแทนยายพรนะ มีเพื่อนบ้านแบบนี้ ค่ะ